เอาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของผัวเมียกันหน่อยแต่งานนี้ผัวโหดค่ะ
คือลักษณะว่าอยากจะชวนเมียและอยากจะไปทั้งกับลูก
ชายตัวเองไปกับลูกเขยจะออกไปกินเหล้าสังสรรค์เมียไม่อยากไป
เมียเราบอกอาจจะไปเองจะไปเองก็ไปเถอะเท่านั้นแหละคุณผู้ชมออกไปกินจริง
แต่ตอนกลับมามาตีจนเมียตายนะคะ
คือเมียนอนหลับอยู่ด้วยนะเนี่ยคือทั้งความเมาด้วยนั่นแหละค่ะน่าจะเป็นเหตุนะ
ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบที่บ้านพักแห่งนี้นะคะอยู่ที่ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งฝนนะคะ
อุดรธานี ไปเจอศพของนางฤดีเขตโขงขวางอายุ ห้าสิบสี่ ปี
นอนเสียชีวิตในสภาพเปลือยกายอยู่บนพื้นห้องค่ะมีร่องรอยถูกทุบด้วยของแข็ง
บวมช้ำไปหมดเลือดเนี่ยไหลอาบเต็มหน้าแล้วก็ตามร่างกายเป็นจำนวนมาก
น่าจะเสียชีวิตมาก่อนที่ตำรวจจะมาถึงเนี่ยประมาณหกชั่วโมง
คนก่อเหตุคือตัวสามีตัวดีเลยค่ะคือนายพรชัยศรีชัยมูลอายุสี่สิบหกปี
หายออกจากบ้านไปนะคะหลังเกิดเหตุแล้วตำรวจก็ไปตามจับมาได้แล้วค่ะ
พรชัยรับสารภาพแบบนี้บอกว่าผมมาทำร้ายร่างกายเมียจนตายจริง
เพราะอะไรพรชัยต้องทำขนาดนี้ก็ผมไม่พอใจเมียไล่ผมออกจากบ้าน
เมียไล่ยังไงก็ก่อนเกิดเหตุลูกชายลูกเขยมาชวนผมมากับเมียผม
ให้ไปเที่ยวงานบุญบ้านไฟกันก็จะไปสังสรรค์กัน
ไปตรงนั้นที่แถวอำเภอพิบูรณรักษ์ก็เมียผมไม่ยอมไป
แถมยังมาเอ่ยปากไล่ว่าเอาอยากไปก็ไปคนเดียวสิ
แค่นั้นแหละผมก็เลยเดินออกจากบ้านไปซื้อเหล้ามาดื่มคนเดียว
แล้วกลับเข้าบ้านใหม่ทีตอนเกือบสามทุ่มตอนคืนวันที่สิบเก้าพฤษภาคม
ตอนนั้นกลับมาผมเห็นเมียนอนหลับอยู่ความเมาด้วย
แล้วผมไม่พอใจก่อนหน้านี้เพิ่งไล่ตะเพิดผมใช่ไหม ครับ
ผมก็เลยเข้าไปกระทืบที่ลำคอของเมีย
แล้วเอาท่อนไม้ไผ่ที่วางไว้หลังบ้านมาฟาดที่หน้าเมียสองครั้งค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกไปเขาบอกว่าเขาหนีไปตั้งสตินะ
แถมยังกลับเข้าบ้านมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกรอบด้วยนะ
แล้วกลับไปนอนที่กระท่อมปลายนาค่ะ
อยู่ห่างจากบ้านสักห้าร้อยเมตรจนกระทั่งตำรวจเนี่ยมาตามจับกลุ่มตัวได้

มันก็คือการทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แต่ชาวบ้านมีความเชื่อกันเรื่องหนึ่งอันนี้บอกก่อนนะเป็นความเชื่อ
ชาวบ้านเขาลือกันว่ามันมีอาถรรพ์ต้นกล้วยค่ะ
ต้นกล้วยไหนนี่ดูหน่อยนี่ต้นกล้วยแบบนี้
เขาบอกว่าตัวผู้ตายเนี่ยนะคะคือนางฤดีเอามาปลูกไว้ที่หน้าบ้าน
ลักษณะของยอดกล้วยเนี่ยมันมีลักษณะคว่ำคว่ำยังไง
อย่างเงี้เหรอคะเขาบอกว่าลักษณะคว่ำครับ
แล้วแบบนี้ ชาวบ้านมองว่าไม่เป็นมงคลต่อเจ้าของบ้านหลังนี้
มันออกลูกมาหลายหวีในเครือเดียวกันแล้ว
เพราะการปลูกกล้วยควรจะปลูกเอาไว้หลังบ้านหรือข้างบ้าน
ไม่ใช่การปลูกไว้หน้าบ้านไม่เป็นสิริมงคลชาวบ้านเชื่อแบบนี้ค่ะ
บ่เคยเห็นผู้เฒ่าปลูกต้นกล้วยหน้าบ้าน แม่นบ่ แต่ว่าสังเกตทั้งที่ยังเพื่อจะมาถามมาแบบไปเหตุข่าวมาปุ๊บเหตุการณ์แบบนี้มันสิมี
ต้นกล้วยอยู่หน้าบ้าน เหตุการณ์แบบนี้ดิ เพิ่นว่า อีของลุงมันแบบนี้หน้าบ้านอยู่ข้างบ้าน ผมเกิดมาห้าสิบกว่าปีนี่บ่เคยมีคนปลูกต้นกล้วยหน้าบ้าน คุณผู้ชมคะส่วนเนี่ยบรรยากาศของวันนี้เนี่ยที่ทางด้านของชาวบ้านญาติญาติเองของคนตายของนางฤดีเนี่ย
ก็มีการนำศพค่ะไปที่วัดป่าสันติธรรมนิกาวาส
ก็เตรียมที่จะทำการชาปนกิจนะคะ
แต่ข้อมูลของญาติญาติบอกแบบนี้ด้วยนะ
ผัวเมียคู่นี้เขาชอบกินเหล้าเวลาเมาทีไรก็ชอบทะเลาะกัน
ก่อนหน้านี้เนี่ยนางฤดีคนตายยังเคยไปสาบานที่วัดป่าศรีคุณารามนะคะ
จะเลิกดื่มเหล้าแต่ว่ากลับมาดื่มอีก
สุดท้ายมาโดนผัวฆ่าตายแบบนี้